วันนี้ดาวยังคงอยู่ในชุมชนบ้านบาดกรุงเทพ
เรื่องราวเยอะแยะมากมายออกไปไหนไม่ได้จริงๆ
เพราะชุมชนนี้คือชุมชนหนึ่งเดียวในไทยและหนึ่งเดียวในโลก

ว่าจะพาไปดูอุปกรณ์ทำบาทโบราณที่มีอายุมากกว่าสองร้อยปี

ไปทำความรู้จักกันเลยว่าอุปกรณ์ที่ว่านี้คืออะไร

อันนี้เตาสูบโบราณนะครับมีอายุกว่าสองร้อยปี
ในประเทศไทยมีแค่สามตัว

ตอนนี้ไม่ได้นำมาใช้งานแล้ว
ก็จะเอามาไว้เก็บเอาไว้บูชา
และตอนที่เขาใช้งานได้ใช้ขั้นตอนไหนคะ
ขั้นตอนที่สามครับขั้นตอนแล่นบาท
ตัวนี้ก็เหมือนกับพัดลม

มีตัวชักขึ้นชักลงชักขึ้นชักลงอยู่ด้านบน

ถูกต้องตัวพัดลมตัวเร่งไฟ

ความโบราณของชุมชนโบราณแห่งนี้ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะ
ครูช่างฮิรันจะพาดาว
และคุณผู้ชมไปรู้จักกับความโบราณที่ชาวบ้านที่นี่
เขาให้ความเคารพนับถือ

สิ่งนี้มีความเก่าแก่นับร้อยร้อยปีค่ะ
คุณผู้ชมคะ ดิฉันเดินมามาเข้ามาในชุมชนบ้านบาท
ครูบอกว่าต้องมาที่นี่เลยค่ะ

จุดนี้เป็นจุดที่ชาวบ้านบาดเคารพบูชา

พ่อปู่เนี่ยก็มีอายุประมาณร้อยกว่าปีนะครับ
ซึ่งคนบ้านบากก็เคารพบูชา
ตั้งแต่รุ่นสมัยปู่ย่าตายายเรา

และหนึ่งครั้งโดยมีหมูเห็ดเป็ดไก่บายสี

ศูนย์รวมใจของชาวบ้านบาก ปลื้มใจมากเลยค่ะครู

ช่างเป็นวันที่สุดคุ้มของดาวเลยค่ะคุณผู้ชม
หนึ่งวันกับชุมชนบ้านบาท
ดาวได้เรียนรู้ในสิ่งที่ไม่เคยเรียนรู้มาก่อน
ไม่ว่าจะเป็นประวัติศาสตร์วิถีชีวิตและอาชีพของคนที่นี่
บอกได้คำเดียวสมแล้วกับความเป็นที่หนึ่งของไทยและของโลก

ว่าทำไมครูถึงต้องอุ้มบาทมาด้วย

เสียงเคาะไปเนี่ยจะกังวานใสเหมือนระคังเลย
ครูครูโชว์ให้หนูฟังหน่อยค่ะ
โอ้โห
เสียงเหมือนคนเคาะระคังเหมือนอยู่บนหอระคังเลยค่ะครู
คุณผู้ชมคะบาทนี้อายุ

คุณผู้ชมคนไหนสนใจมาดูวิถีการทำบาทของชุมชนบ้านบาทเหมือนดาว

เดินทางมาตามถนนบำรุงเมือง

เพราะว่าจุดนี้อยู่ตรงหัวมุมแยกเมนปูนพอดิบพอดี

เริ่มต้นจากท่าเรือผ่านฟ้ามาตามถนนบริพัตร

คุณผู้ชมคะวันนี้ดาวพาคุณผู้ชมมาเที่ยวที่ชุมชนบ้านบาท

แหมเขาตีกันโป้งทั้งวันเลยนะคะ
นอกจากนี้ได้เรียนรู้ แปด ขั้นตอนของการทำบาตรแบบทำมือโบราณดั้งเดิม สองร้อย ปี
เดี๋ยวมาดูกันนะ ว่าครั้งหน้าเราจะพาไปเที่ยวไหนแต่วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าว มากัดกันให้สะบัดใน
ทุกข่าวอารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อไม่พลาดในทุก
ช่องทางออนไลน์ และอย่าลืมนะครับ สามารถรับชมกันแบบสดๆได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ